พระสงฆ์รูปนี้ก็เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วเหมือนกันนะฮะปกติเนี่ยเจองูต้องเรียกกู้ภัยใช่ไหมคะ
พระสงฆ์รูปนี้บอกกู้ภัยไม่ต้องอัตมาจัดเองค่ะ
งูด้านบนน่ะเหลือมพี่เบิร์ตดอม

นั่นสิคะงูเหลือมมันชอบที่สูง

คุณผู้ชมดูนะแล้วเนี่ยเดี๋ยวโอ้โห
ร่างกระแทกพื้นก็ยังบ่ยั่นนะคะ

หล่นลงมาแล้วพี่ทำไงล่ะคะ

นำใส่กระสอบสิโอ้หลวงพี่
พี่เบิร์ตดูท่านะเหมือนกู้ภัยไหม

ต้องต้องตรวจสอบประวัติท่านแล้วก่อน
อุ้ยมันจะฉกใส่ด้วย มันจะฉกใส่ด้วยนะ กู้ภัยก็ได้ ใช่ใช่
คือคือฤทธิ์มันเยอะมากเหลือมตัวนี้นะคุณผู้ชม
ทีนี้มันกำลังเหมือนทำท่าจะฉกใช่ไหมนี่นี่
ลูกสมุนของหลวงพี่มาแล้วอ่า

เดี๋ยวมาช่วยหรือมันเป็นภาระ

ใช้เสียงข่มเขาว่าช่วยเห่าช่วยเห่านะคะเออน่ากลัวมากเลยนะคะ
ทีนี้พระรูปนี้ชื่อว่าพระครูต่อมสรียศนะคะ
บอกว่าตอนที่จับงูเนี่ย อืม พูดกับมันว่าลงมาลงมา
พูดกับงูพูดกับงูแต่งูน่าจะไม่รู้เรื่อง
มันทำไงต่อลักษณะงูเนี่ยเหมือนมันคลายขดออกมานะฮะ
ตอนแรกเนี่ยนี่นี่ลองดูตรงนี้นะคะพันอยู่ตรงเนี้ย

มันขึ้นมายังไง มันขึ้นมายังไง สามถึงสี่ ขอขอจำนวนรอบอีกทีพี่
รอบจำนวนรอบก็ต้องเอาใช่ไหมคะ
ดอมเดี๋ยวนี้เอาละเอียดนะ งานละเอียดงานละเอียด
ช่วงนี้ร้อนเงิน แล้วเนี่ยค่ะเฮ้ยตอนที่ หลวงพี่เนี่ยพูดกับงูว่าลงมา
ลงมาเนี่ยรู้ไหมคะมันพันอยู่ที่รอบนาคเนี่ยสามถึงสี่รอบนะ
แล้วปรากฏว่ามันคลายตัวจริงนะ

เนี่ยค่ะหลังจากนั้นก็จับได้ช่วยดึงเห็บที่เกาะอยู่บริเวณหัวงู

ใช่แล้วปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปนะคะแหม
คนก็มาชื่นชมในความเก่งแล้วก็นับถือในความกล้าของหลวงพี่
แล้วก็แซวว่านี่พี่เบิร์ต ชาวเน็ตแซวเหมือนพี่เลย ก่อนบวชนี่คือเป็นกู้ภัยมาใช่ไหม นะคะ ว่า เห็นไหมว่าแล้ว เออดูท่าทีท่านได้อยู่นะ